อยู่ในพื้นที่พรุควนเครงเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อย
ดูนะครับโอ้โหทั้งไฟและควันครับ

อย่างที่บอกว่าไฟลามต่อเนื่องวันที่สามแล้ว

อุปสรรคสำคัญคือลมที่แรงฮะ
ก็เลยพัดโหมทำให้ไฟนั้นกินพื้นที่กว้างมากขึ้น

จากต้นไม้ใบย่าแล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตสัตว์ต่าง
ทั้งลิงแสมบางส่วนเห็นว่า อพยพหนีไปแล้ว ค่ะ
แต่สันนิษฐานว่าอาจจะมีบางตัวโดนไฟคลอกก็เป็นไปได้
และสัตว์อื่นอีกโดยเฉพาะเต่าพรุ

สันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากการจุด

เจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีชาวบ้านบางกลุ่มที่เขาเชื่อว่า
การจุดไฟเผาป่าพรุ
ให้มันเกิดต้นกระจูดใหม่
ให้มันเกิดไม้เสม็ดขาวใหม่
มันจะทำให้ผลผลิตผลิดอกออกผลมากกว่าเดิม

มันมีป่ากระจูดมีป่าเสม็ดขาวแล้วก็มีฝูงลิง
ดังนั้นค่านิยมและความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่
บางคนอาจจะต้องปรับแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมนะ

เว้นว่างจากไฟป่าไปประมาณ สามถึงสี่ ปีอะฮะ
ก่อนที่จะกลับมาเกิดเหตุอีกครั้ง
ทางผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้าบอกว่า
ขาดฝนด้วยแล้วป่าแรงแล้วก็อาจจะมีคนบางคนมาจุดไฟ

เดี๋ยวมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ